มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะฟาดฟาดฟา
คนดวงเฮงสำหรับงวดนี้นะคะนี่เลยค่ะ
ประเดิมศักราชใหม่ปีหนูทองมงลงที่พี่สุนารีราชศรีมาค่ะ
หลังจากที่เธอเนี่ยตามเลขพศเกิดของคุณพ่อมาเป็นปีเลยนะ
ในที่สุดแหม่พาเฮงจนได้ค่ะถูกสองตัวท้ายเลขหกแปดเท่าไหร่รู้ไหมคะ

บใบ โอ้ยตายแล้ว ไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมถูกไปแปดสิบใบเต็มๆนะแม่
ไปดูอารมณ์ของคนรวย สองพันยี่สิบ กันหน่อยว่าจะดีใจขนาดไหน
หลังจากงวดนี้รับทรัพย์สุดปังไปแสนหกจ้า
เนี่ยปีปีเกิดพ่อสองสี่หกแปดตามมาเป็นปีแล้ว
มันเต็มตีนงวดนี้นี่เองคุณ

แต่ก็ยังไม่มีดวงนะคะก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่โชคดีทุกท่านด้วยในงวดนี้